ตามกันต่อไปดูเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้นที่ชัยนาธกันหน่อย
มีหนุ่มคนหนึ่งสี่สิบสามปีปีนไปบนหลังคาโบสถ์อะ
สูง เท่ากับตึก สี่ชั้น ไม่ได้ไปทำความสะอาด สะอาด เหรอคะ
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะกระโดดฆ่าตัวตายนะ
เพราะว่าอยากเจอภรรยามากให้ไปตามภรรยามาให้หน่อย
ก็ภรรยาเนี่ยอยู่ไกลนะ หอบลูกสาวคนเล็กหนีไปแล้วไงเพราะทนถูกทุบตีไม่ไหวในที่สุดก็ต้องตีรถกลับ
มาเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าก็มาเกลี้ยกล่อมสามอดีตสามีนะคะตำรวจสัพยาจังหวัดชัยนาทรับแจ้งเหตุคนจะฆ่าตัวตายบริเวณวัดสามนิ้วตำบลบางเสวย
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดชัยนาท
เจ้าหน้าที่กู้ชีพแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลสัพยาเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะอยู่บริเวณโบสถ์ภายในวัดสูงประมาณสิบห้าเมตร
เท่ากับตึกสี่ชั้น พบนายพายัพนุษเงินอายุ สี่สิบสาม ปี
อยู่ที่ยอดโบสถ์นั้นน่ะแล้วใช้เชือกผูกคอตัวเองไว้นะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็รีบประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบหก
ต้องขอรถกระเช้ามานะคะขอเบาะลมมามาช่วยเหลือ
ตำรวจและชาวบ้านพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลงมาอ่า
นี่เป็นจังหวะที่น่าจะลงมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนแรกนี่คือยังไงก็ไม่ลงบอกว่าถ้าภรรยามาเท่านั้นแหละจะยอมลงมา
เพราะเขาบอกว่าเขาก็ทำร้ายภรรยาภรรยาทนไม่ไหว
พาลูกคนเล็กหนีไปหนึ่งคนแล้วทิ้งลูกอีกสามคนให้อยู่กับเขา
ตั้งแต่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ก็เคยคิดสั้นจะผูกคอตายเพราะความเครียดมาแล้ว
แต่มีคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยรอดมาได้
นี่ลงมาแล้วภรรยาก็ ปอบอกปลอบใจกันนะคะ
เขาบอกว่าต้องใช้เวลาทั้งหมดในการคลี่คลายสถานการณ์เนี่ยสามชั่วโมง
โดยภรรยาและลูกที่หนีไปก็เดินทางมาจากกำแพงเพชรเลยค่ะ
หลังจากได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่
พอนายพายับเห็นหน้าภรรยาเท่านั้นแหละเลย
ปีนลงมาด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็ต้องมาช่วยกันพูดปลอบอกปลอบใจ
เหตุการณ์ก็ถือว่าจบลงด้วยดี

ไม่ว่าจะเป็นเบาะลมนะคะหรือกระเช้าอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้เลย
แต่เจ้าหน้าที่นี่เตรียมกันมาแบบวุ่นวายมาก
พอเห็นหน้าภรรยาเท่านั้นแหละปีนลงมาเองนะ
อย่าไปถึงขั้นคิดสั้นเลยพูดคุยกันพอได้อยู่นะ
และอย่าไปทุบตีอีกเดี๋ยวภรรยาหนีไปอีกนะ

เดี๋ยวนี้มันก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

อาจจะเป็นเพราะปัจจัยความเครียดค่ะ

หรือเป็นโรคที่มันแฝงอยู่เป็นโรคทางจิตก็ได้นะยัง